ก็ไปแสดงความคิดเห็นเป็นปกติใช่ไหมเมื่อเขาโพสต์ข้อมูลมาแล้วก็มีการเข้าไปโพสต์ข้อความชื่นชมยินดีในสิ่งที่เขากระทำ แต่เราเห็นว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันเป็นเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยมีวาระแอบแฝงเราก็ไปแสดงความคิดเห็นเป็นปกติแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยถ้าเขาทำดีในส่วนของเขาในส่วนทางโลกเราไม่เกี่ยวข้องเลยแต่นี่มันมาผูกพันกับเรื่องพระ
อุลตร้าแมน นะซึ่ง เป็นความไม่ดีงามไม่เหมาะไม่ควรอย่างยิ่งโดยสามัญสำนึกของสังคมผู้คน นะฮะ มันรู้อยู่ในใจอยู่แล้วว่าไม่ถูกต้องอะ ภาพที่ประมูลเนี่ยมันมาจากความไม่ถูกต้อง นะ แล้วไปสร้างความเข้าใจผิดให้หลงเชื่อ
ชื่อว่า จะเอาเงินไปบริจาค ทั้งหมด ในเรื่องนี้การที่จะขายภาพ ศิลป์เนี่ยนะ เขาก็สร้างวัตถุประสงค์ว่าจะไปทำประโยชน์อะไรมันเป็นหลักการตลาดพื้นฐานเลยนะ แต่อยู่ที่ว่าเจตนาแอบแฝงนี่ฮะบริสุทธิ์หรือไม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเหมือนจะแผ่วแต่ไม่จบนะคะสำหรับข่าวนี้ตั้งแต่ตอนที่เป็นภาพที่โดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่เยอะนะคะต้องไปขอโทษขอโพยกันแต่เรียนขอใช้คำว่าแต่ก่อนแต่ก็ไม่ใช่ไปทางเดียวนะคะเพราะว่ามีกระแสสวนกลับตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าจริงๆแล้วจำเป็นต้องไปขอขมาขอโทษหรือไม่มันมีความไม่เหมาะสมและเป็นความผิดหรือเปล่าเด็กต้องถูกตราหน้าเด็กต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์
ถึงขนาดคนด่าขนาดนั้นหรือไม่ อันนี้กระจุกตัวอยู่ตั้งแต่ตอนที่เป็นข่าวตอนแรกแล้วนะคะ แล้วพอกระแสของข่าวนี้ว่าตกลงควรจะโดนวิพากษ์วิจารณ์แค่ไหนต้องถูกลงโทษต้องขอโทษอย่างไรเนี่ยนะคะ มันก็เลยเป็นกระแสขึ้นมาทำให้มีการขายภาพ แล้วก็มีการเปิดประมูล โดยคนที่เปิดประมูลก็คือเจ้าของสองคน

เหตุผลนั้นหลากหลายนะคะที่ว่าทำไมถึงต้องเป็นที่มาให้พระครูไปที่กองปราบจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้แจ้งเพราะว่ากองปราบขอเนื้อหาที่เป็นหลักฐานเพื่อจะรับแจ้งนะคะในขณะที่ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามในโลกออนไลน์ก็จะรู้ว่ามีทนายอีกหนึ่งท่านก็คือทนายวรกรตอนแรกก็จะทำให้กับพระครูเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าทนายวรกรเนี่ยก็ถอนตัวออกในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่แขกรับ

ชาติฉกาจไวยกวีมานั่งอีกคนหนึ่งในฐานะเจ้าของภาพ เขารู้ตัวนะคะว่าเขาจะคุยกับดิฉันวันนี้ รู้ตัวแล้วเนาะ เอาเบื้องต้นก่อนจนถึงตอนนี้ดิฉันต้องไปทางพระครูก่อนค่ะ ใช่ครับ
พระครูคะตกลงว่าวันนี้ที่พระครูไปที่กองปราบมาเรียกว่าแจ้งความกองปราบจบแล้วยังคะ
ได้ดำเนินการหรือยังคะ ก็ได้ไปยื่นความประสงค์ในการที่จะแจ้งความดำเนินคดี
กล่าวโทษในการ ช่อกงประชาชน อ่า ที่จะไปแจ้งความเนี่ย
กี่ข้อหาคะที่ตั้งใจไว้ ก็ตั้งใจประเด็นเดียวนี่แหละ ช่อโกง
เจริญพร อ่าช่อกงประชาชนนะคะ ซึ่งที่จะไปแจ้งเนี่ย
คือจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับ เจ้าของภาพคนเดียวหรือทั้งสองคนหรือยังไงคะ
ทั้งสองคนเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันนะฮะ มีการพูดคุยตกลงร่วมกัน ค่ะ อ่า
มีข้อมูลหลักฐาน วางแผนร่วมกัน ตรงไหนที่ทำให้เห็นว่ามีมูลว่าเขาฉ้อโกงประชาชนแล้ว
พระครูจะไปแจ้งความคะ ก็การที่ได้พูดคุยทาง เฟซบุ๊ก นะฮะ ในเอกสารเนี้ย ค่ะ อ่า
ซึ่งเขาก็ได้แสดงเจตนารมณ์ว่าเงินที่เหลืออีกล้านกว่าบาทเนี่ย
ก็จะเอาไปกินเหล้าจะไปเที่ยวไปอะไรนะฮะข้อมูลใช้คำหยาบมาก
จริงจริงเนี่ยทนายน่าจะพูดได้ดี ในข้อในในพฤติกรรมที่เขาเอ่อ ค่ะ
สื่อสารออกมา ก็แสดงเจตนารมณ์ของ การไม่ไม่ตรงต่อคำพูดที่เขาพูด ค่ะ
พูดผ่านสื่อทีวีสาธารณะ ว่า เงินจะให้เด็ก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอ่า
แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะบริจาคสาธารณกุศลทั้งหมด นะฮะ
แต่จากข้อมูลที่ได้พูดคุยกันหลายประโยคนี้นะฮะชัดเจนว่าเงินที่เหลืออีกล้านกว่าบาทเนี่ย
เขาจะเอาไปใช้ส่วนตัว อ่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา มาที่ทนายวรกร
เอาให้ชัดก่อนคือทนายวรกรเนี่ยณตอนนี้ณตอนนี้เลยที่เราคุยกัน
คือจะไม่ทำคดีนี้ให้พระครูแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ทำเพราะว่า ทีแรกอะ
พระครูมาหาผมใช่ไหมเขาก็เอาหนังสือสองฉบับเนี้ยมามีการคุยกันเฟซบุ๊คกับคุณประกรณ์
หนังสือสองฉบับที่ว่าคือเป็นการพิมพ์ออกมานะคะจากหน้าเฟซบุ๊คที่คุยกัน
อันนี้ใช่ใช่เฟซบุ๊คคุณไหมล่ะ อ่าก็เฟซบุ๊คเขาเขาก็ยอมรับใช่ไหม ใช่
แต่เนี่ย ผมก็มานั่งดูฮะ ว่าโอเคมีการขายไปสองล้านหกสองภาพ
ค่ะ ใช่ไหมแล้วก็มีการให้น้องไปสองแสนหกโอเค ถูกต้องสองภาพ
มันก็สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีการซื้ออะไรไปให้โรงพยาบาลเขา
เจ็ดแสนบาท แล้วทีนี้เหลืออีกล้านกว่าบาทเนี่ยก็คือทางเนี้ย
ก็เขียนว่าอีกล้านกว่าบาทกูจะเก็บไว้แดกเหล้าเองไอ้สัตว์
มึงอิจฉาหรือ อ่าอันนี้เป็นข้อความใน เฟซบุ๊กนะคุณผู้ชมอ่าน
ตามตัวอักษร อ้าวแล้วยังไงต่อคะอันนี้เดี๋ยว ตามตัวอักษร
อันนี้คือทนายวรกรไปเห็นเองแล้วก็เฮ้ยอันนี้มันโกงหรือว่า
พระครูมาปรึกษา พระครูมาปรึกษาผมผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลย
แล้วยังไงต่อแล้วพอพระครูเอามาให้ดูป๊าบทนายวรกรว่าไงคะ ผมก็มาดูอีกอ่า
ก็มีข้อความว่ากูจะเอาเงินไปทำอะไรทำได้ทุกอย่าง
ยกเว้นทำบุญกับพระ และอีกอย่างหนึ่ง
เอาเท่าที่อ่านได้เนอะ อ้าวต่อต่อ อะไรของมึงไอสัตว์
กูจะเอาเงินไป เรื่องอะไรของกู คือจะบอกว่าประเด็นประเด็น
ฉันสรุปความให้คือจะบอกว่าประเด็นที่เขียนในเฟซบุ๊ก อ่า
ทำให้เข้าใจว่าจะไม่ได้เอาเงินไปทำการกุศล
ตามที่เคยประกาศสาธารณะเอาไว้ จึงเป็นที่มาว่า
ควรจะดำเนินคดีใช่ไหมคะใช่เพราะคุณคุณประกาศทางทางสื่อ
ทั้งอะไรหมดเลยว่าเงินน่ะสิบเปอร์เซ็นต์ให้เด็กอีกที่เหลือคุณจะ
เอาไปบริจาคกันทั้งหมด อ่าทีนี้เดี๋ยวก่อนเอาเอาเอาขั้นตอนนี้ก่อน
คือทนายวรกรเนี่ยพอฟังจากพระครูเสร็จแล้วพอมาอ่านเอง
ก็คิดว่าเข้าข้อหาเหรอคะ คิดว่าเข้า อ่า ใช่ใช่ อ่าเพราะ
เป็นการถ้าถ้าคุณพูดอย่างนี้นะคุณเขาหลอก
ประชาชนทั้งประเทศให้เชื่อว่าเงินเนี่ยคุณจะไปทำการกุศล
ก็คือผมผมก็ลงในลงในเฟสว่าผมจะไปทำไปจะพาพระครูไปแจ้งความ
ปรากฏว่าก็มีเสียงดราม่ามาจากในเฟสว่าโอเคเขาก็เข้าข้างทางนี้
พูดง่ายว่าโอเคผมเห็นว่าโอเคมีคนเข้าข้างทางเขาเนี่ย
ผมก็มองดูว่า เออเขาก็น่าจะเป็นคนดีนะถึงมีคนเข้าข้างทางเขาเยอะใช่ไหม
ผมก็เอางี้ดีกว่าผมก็ตัดสินใจว่า ผมก็ลงลงลงข่าวตามผู้สื่อข่าวแล้วบอกว่า
ผมยุติที่จะไป นะ อะ เอาทำไมอย่างนั้นน่ะ
ก็คือผมผมไม่ไม่อยากสวนกระแสใครทั้งสิ้น
พี่ต้องพูดก่อนว่าหลังจากที่พี่คุยเขาแล้วเนี่ย
พี่ก็มาโพสต์ status แบบเนี้ย ที่ผมไปแจ้งความพี่เนี่ย
บอกว่าเนี่ยผู้ได้เงินไปแล้วไปใช้เองผิดฐานช่อกงประชาชน
พรุ่งนี้ผมจะพาเขาไปแจ้งความปุ๊บพี่พูดข้ามไป
พี่ต้องพูดในส่วนนี้ด้วยว่าพี่ จะบอกว่าอันไหนเกิดก่อนใช่ไหม
ใช่พี่เล่าข้ามก่อนที่พี่จะบอกว่าเขาเป็นคนดีผมไม่เอาเรื่องเขานะ
พี่พูดถึงประเด็นนี้ ก่อนเออ เออเตือนสติพี่นิดนึงอย่าพูด ข้าม อืม ก็ก็ก็ผมก็ลงตรงเนี้ยลงปั๊บใช่ ไหม แล้วก็โอเคอ่า ก็ก็ ลงอย่างนี้จริงนะ เสร็จก็มีคนมาเชียร์เขา เชียร์อ่า อ่าด่าผมเชียร์เขาผมก็ไม่ ว่าอะไรนะ อะลงลงว่าลงว่า อ่า ลงว่าอ่าไม่ ได้เชียร์ผมด่า พี่ อืมอ่าอ่า อืม
คือผมเนี่ยโอเคเมื่อกระแสสังคมไม่อยากให้ผมไปยุ่งเรื่องนี้
เขาก็เขียนว่าอย่ามายุ่งว่างงานนักหรืออะไรเพลงนั้นผมก็ไม่ยุ่ง
คือประเด็นที่คิดว่าทำให้ตัดสินใจว่าจะไม่ยุ่งแล้วถอนตัวเนี่ย
หรือหรือเป็นอย่างที่เขาว่าว่ามีคุณประกอบคิดว่าเพราะอะไร
ทนายถอนตัวนะที่พยายามจะบอกดิฉันค่ะ
มันไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมาย จริงอยู่ถึงผมจะไม่เรียนในมหาลัยนะฮะ
และสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดตั้งแต่แรกเนี่ย ชัดเจนมีบินโปร่งใส
แล้ววันนี้ผมจะแจ้งในรายการทั้งหมดด้วยว่าอะไรยังไงบ้างหลักฐานทั้งหมดผมมี
แต่ข้อความทั้งหมดเนี่ยกับสิ่งที่ผมได้โดนมาเนี่ย
ผมเสียหายนะครับ
มันไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมาย ผมไม่ได้ทำผิดฐานฉ้อโกงประชาชนเลยทีเดียว อืม
คนไม่จบมหาลัยอย่างผมยังดูออกเลยว่าสิ่งที่ผมทำไม่ได้ผิด
เพราะฉะนั้นคุณทนายก็น่าจะรู้ตัวแล้วเหมือนกันแหละว่า

แต่จะถามว่าถอนตัวตอนนี้ทันไหม

เพราะว่าสิ่งที่คุณทนายโพสต์ออกมาเนี่ย

มันเหมารวมถึงอาจารย์ชาติกาศด้วย
นะฮะมันไม่ใช่แค่เรื่องของผมกับคุณสองคนละ

เดี๋ยวเคลียร์กับอาจารย์แอ๊ะหลังจากที่เขากลับมาจากเชียงรายนะครับ
เดี๋ยวนะที่คุณประกอบพยายามจะอธิบายที่ฉันฟังคือ
พอเป็นคดีทนายเลยถอนตัวหรือว่ายังไง
คือมันอย่างนี้ฮะ เนี่ย

เหมือนกลัวคนจะไม่รู้ว่าเนี่ยคือผลงานของฉัน

แล้วมีกลุ่มทนายเยอะแยะเลยที่เป็นทนายคนที่แบบมีชื่อเสียงในสังคมมาบอกว่า
เฮ้ยคุณวรกรที่คุณทำมันไม่ใช่
ผมดูว่ายังไงมันก็ไม่ได้เข้าข่ายผิดข้อกฎหมายอะไรเลย อืม
คุณเอาอะไรมาพูดว่าคุณประกอบเขาทำอะไรผิด

นอกจากจะโดนคนเข้าไปด่าเป็นพันคนแล้วเนี่ย
ทนายด้วยกันเองยังออกมาบอกเลยว่า อืม

แล้ววันนี้คุณนัดสื่อเก้าโมงนะฮะ

เขาก็โทรไปตามทนายเกิดผล
ไปเซาซีทนายเกิดผลมาทำคดีแทนคุณ

แล้วท้ายสุดทนายเกิดผลก็ ทนายเกิดผลก็ไม่มา

น้องนักข่าวที่อยู่ในนั้นก็ส่งรูปให้ผมดูพี่

เอาแล้วแล้วเอาแล้วเขามาออกข่าวว่าเอกสารไม่ครบ

ก็คือมันไม่รับแจ้งความนั่นแหละจบ ทีนี้อันนี้แค่นี้ก่อน

การที่อาตมาไปปรึกษากับทนายเกิดผลเนี่ย

นี่เขาก็ใส่ความทนายเกิดผลอีก

ความเกิดผลเนี่ยไม่ทราบข้อมูล

ไม่มีการปฏิเสธที่จะไม่รับทำเหรอคะหรือยังไงคะ

ก็มันไม่มีข้อมูลให้เขาพิจารณา

เขาก็จะต้องว่าคดีความที่นครพนม

คุณไปใส่ความเขาอยู่เรื่อย คนชอบใส่ความเดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยว

ฟ้องเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะไปแจ้งความเรื่องเงินประมูลพระ
อุลตร้าแมนฉ้อโกงประชาชน โทรมา หาทนายเกิดผลแต่ เช้า ว่า โดนทนาย เท ระหว่าง ทาง เ พราะผม ก็ว่าไม่ได้ จะพูดก่อน ดิอาตมา ยังพูดไม่ จบเลย ให้อาตมาพูดให้จบ ก่อน ไม่ อาตมาพูดให้จบ ก่อน ฟังเป็นไหม อ่า ได้ได้เดี๋ยว
ผิดอะไรนะครับโอเคนี่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูขอขอพระครูพูดอะพระครูเชิญค่ะอะยังไงคะตกลงว่า
ก็คือมันเป็นขั้นตอนของการโทรไปคุย
ไปปรึกษาก็ถูกไปปรึกษา

เดี๋ยวฟังท่านก่อนฟังท่านก่อนเป็นข้อมูลสองชุด

ก็เดี๋ยวเอาทนายเกิดผลมานั่งคุยด้วยกันเนี่ย

เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายสองอาตมาไปแน่นอน อ่า
บ่ายสองแน่นอน
ก็ตั้งใจจะไปข้อมูลเอกสารที่จะไปยื่นเนี่ย

ทีนี้เอามาตรงที่ตรงประเด็น

เวลาพูดจะใส่อะไรใส่มาที่จอมขวัญเลย

คือตกลงพระครูยังจะแจ้งความต่อ

แล้วก็ยังเป็นข้อหาช่อโกง

ซึ่งเป็นประวัติ

กิจกรรมภาพอุลต้าแมน
ในครั้งนี้มีการวางแผนเป็นขั้น
เป็นตอนมีการปรึกษากันมีการบรรยายขั้นตอนในการ

ทำให้สังคมยอมรับทำให้ภาพมี

เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะท่านแต่กำลังจะบอกว่า

เขาช่อกงถูกไหมคะเพราะข้อหาที่จะเข้าคือช่อกงถูกไหมคะทีนี้จะเข้า

ก็อย่างที่ปรากฏเป็นสื่อสาธารณชน
เขาบอกชัดเจน

เงินสิบเปอร์เซ็นต์จะให้เด็ก

ปรากฏว่าจากข้อมูลเอกสารตัวนี้
ก็เขาบอกว่าเขาจะเอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว
แต่ทีนี้แต่ทีนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาบินเอาอะไรมาแจกแจง

คือทนายวรกรตอนนี้จะยังเข้าไปช่วยอะไรอีกไหม

แต่ทีนี้ในกรณีที่คุณไปแจ้งความทนายวรกรถูก

อันนี้ยังต้องมีคดีความกันอยู่ถูกหรือเปล่า?
ก็ไม่เป็นไรฮะเขาผมอะอาชีพทนายนะ
ผมว่าความทั่วประเทศอยู่แล้วไม่เป็นไร
ถ้าเขาเขายังติดใจ ก็ดำเนินคดีไป เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้

เป็นสิทธิ์ของเขาแต่นะ ผมก็มีสิทธิ์ที่จะเอาหมายสาร
เอาอะไรเรียกเอกสารบัญชีธนาคารทั้งหมดของทุกคน
มาดูว่าอะไรเกิดขึ้นกับบัญชีที่เขารับเงิน
ทีนี้เดี๋ยวกรณีนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่า
อำนาจที่จะผ่านศาลเนี่ยนะคะไปให้ร้องต่อสารในเรื่องอะไร
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวให้ความรู้ดิฉันหน่อยเรื่องกฎหมาย

จริงมันควรต้องจบในเบรกนี้แล้วด้วยซ้ำเนี่ย

แต่ว่าข้อความมันทำให้เชื่อว่ามีการช่อโกง

ซึ่งถ้าเอามุมของพระครูเนี่ยก็คือตั้งแต่ไหนแต่ไร
ตั้งแต่เป็นข่าวมานะคะแบบคุยกับอีกหนึ่งท่าน
ก็คือคุณชาติกาศนะคะแล้วก็เรื่อยมาจนกระทั่ง

เนี่ยเงินจะเอาไปใช้ส่วนตัวไม่ได้เอาไปใช้หมด
ตามที่บอกไว้ว่าจะเอาไปทำการกุศล

ผมรู้สึกว่ามีคนที่เชื่อข้อมูลของคนสองคนนี้

ผมประมูลภาพสองภาพนะครับ

ผมประมูลภาพแรกก่อนอ่าผมได้เงิน

ผมจะเอาเงินที่ได้จากการประมูลภาพภาพแรก

จะบริจาคให้โรงพยาบาลไหนเลยด้วยซ้ำนะฮะ

กลายเป็นว่าพอเปิดประมูลไปแล้วเนี่ย

อาจารย์สินชัยที่เป็นวิชาการพุทธครับ

คือภาพของผมนี่แหละ นะฮะ

มีคนถือเงินสี่แสนเข้ามาหาผมที่บ้าน
บอกว่าขอซื้อภาพภาพนี้จากผมได้ไหม
ผมบอกว่าผมไม่ขายเขาถามทำไม
ผมบอกว่าผมมานั่งคิดดูแล้วผมขายไปสี่แสนเนี่ย
ผมก็ได้เงินสี่แสนมา แล้วยังไง
เด็กคนวาดเสียหายไปแล้ว

ไอ้กลุ่มชาวพุทธข้าราชการหัวโบราณยังลอยนวลอยู่แบบนี้

เดี๋ยวผมเปิดประมูลภาพภาพนี้

เดี๋ยวผมเปิดประมูลภาพภาพนี้นะครับ
ถ้ายอดเงินมันได้ต่ำกว่าสี่แสน
พี่เข้ามาบิดสี่แสนได้ไหมแล้วจบแล้วพี่ปิดเอาไป
เขาบอกว่าได้ผมยืนราคาที่สี่แสนแล้วกัน
แล้วตอนนั้นผมก็มานั่งคำนวณเออสี่แสนแม่งซื้อเตียงบริจาคได้สองเตียงเว้ย
จบแค่นั้น ปรากฏว่าราคามันทะลุไปจบที่หกแสน
เราก็อะหกแสน สิบเปอร์เซ็นต์เราให้เด็กหกหมื่นเหลือห้าแสนสี่ ค่ะ

ผมไม่ถามคุณตอนนั้นผมได้ชื่อโรงพยาบาลมาแล้วว่าจะบริจาคให้โรงพยาบาลอะไร
ผมไปคุยกับคุณหมอยิ่งรักเป็นกุมารแพทย์เด็กโรงพยาบาลด่านขุนทด
คุณหมอตอบไลน์ผมกลับมาว่าไม่อยากได้เตียง อืม
เราโตกันแล้วเนี่ยผมถามว่าคุณหมอต้องการจะสื่ออะไร
ทั้งที่ผมก็บอกคุณหมอไปแล้วผมมีเงินอยู่แค่ห้าแสนกว่านะ
คุณหมอตอบมาแบบนี้ เราโตกันแล้วเปล่า
ผมเข้าใจในย่าของคุณหมอคุณหมอคงอยากได้จริง
โอเคผมบอกคุณหมอว่าอะไม่เป็นไรเงินมันไม่พอเดี๋ยวที่เหลือขาดอีกแสนกว่าบาทสองแสนเนี่ยเดี๋ยว
ผมเติมเงินส่วนตัวของผมเองให้มันครบเจ็ดแสน ผมก็บอกไปแบบนี้ เสร็จอีกวันหนึ่งผมก็ไปออกรายการของเออพี่หนุ่มกรรชัย อาจารย์แอ๊ะไลน์มาบอกผมบอกว่า เออ ชาติกาอาจารย์แอ๊ะบอกเดี๋ยวคุณเปิดประมูลภาพอีกภาพหนึ่งให้ผมไปเลยถึง อืม อาจารย์แอ๊คือคุณชาติกา
ตึ้งผมบอกอะแล้วยังไงอาจารย์ อ่าแล้วเดี๋ยวภาพเนี่ยมันได้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
คุณดึงเงินจากตรงเนี้ยจากไอ้กองของผมเนี่ยผมแบ่งให้คุณเลย
เอาไปห้าแสน คุณเอาไปโปะลงไอ้จำนวนเงินที่คุณเหลืออยู่เท่านี้ อืม
ไปซื้อเครื่องบริจาคให้โรงพยาบาลไปแบ่งให้เด็กแล้วเหลือเท่าไหร่โอนคืนผมให้หมด
โดยตอนนั้นเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภาพที่สองจะได้กี่บาทนะฮะ
ปรากฏว่ามันไปจบที่สองล้าน ซึ่งมันพีคมากพอจบที่สองล้านเสร็จปุ๊บปั้ง อืม
ผมจะมานั่งอธิบายแจงให้สังคมว่าเฮ้ยเงินมันเป็นสองก้อนอย่างนี้นะดึงตรงนี้ดึงตรงนี้มา
มันงงถูกไหมผมเลยบอกกับสาธารณชนผมเขียนสรุปยาวเหยียดเลย
ผมมี save ลิงก์ save อะไรทุกอย่างปริ้นมาเรียบร้อยด้วย
ผมบอกว่าอธิบายสังคมฟังเข้าใจง่ายคือ
สองภาพเราได้เงินมาสองล้านหกนะครับ นะฮะ
แบ่งให้เด็ก สองแสนหกนะครับ
เด็กคือน้องคนที่ว่า ให้น้องคนที่ว่าสองแสนหก
ตามที่ประกาศไว้ เจ็ดแสนซื้ออุปกรณ์ให้โรงพยาบาลนะฮะ
เงินที่เหลือทั้งหมดส่งคืนอาจารย์ชาติกาทั้งหมด
อาจารย์ชัชกาศจะเอาไปทำอะไรมันเป็นเรื่องของเขา
ซึ่งเขาก็ประกาศตั้งแต่วันแรกที่เอาภาพมาประมูลแล้วว่า
ผมจะเอาเงินไปบริจาคให้เด็กตาบอดกับวัดตามที่ผมเห็นสมควร นะครับ อืมอืม
เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะบริจาคให้ใครที่ไหน
เขาบอกว่าตามที่เห็นสมควรนะครับ จบ
เงินก็คืออาจารย์ชาติกาไปทั้งหมดเท่ากับว่าผมไม่ได้อะไรเลย
แต่บาทเดียวจากงานนี้แถมมองย้อนกลับไปตอนแรก
รูปเนี้ยผมควรจะต้องได้เงินสี่แสนบาทด้วยซ้ำจากรูปนี้ เข้าใจ
มันเหมือนกับผมเสียเงินสี่แสนไปโดยที่ไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะครับ
แล้วตอนเนี้ย นี่นะครับบิน นี่นะฮะ เครื่องอะไรเนี่ย อ่าเอาเท่าที่อยากจะ อ่า
ผมก็อ่านไม่ออกอะเครื่องให้อากาศผสมออกซิเจน
อันนี้เครื่องออกซิเจนเด็กนะฮะตัวเลขคือ สองแสนสี่หมื่น นะครับ
อันนี้นะฮะสองแสนสี่นะครับ อันนี้คือเครื่องออกซิเจนเคลื่อนที่นะฮะ บินนี้อ่าบินบินต่อไป
อันนี้สี่แสนห้านะฮะสี่แสนห้านะครับ
ส่วนเรื่องที่โอนเงินให้เด็กเนี่ย ผมมีสลิปโอนเงินแสนสามก้อนหนึ่ง
อีกแสนสามผมให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลด่านขุนทดเป็นผู้มอบให้กับมือเด็กด้วยตัวเอง
ซึ่งมีภาพมีหลักฐานมีวีดีโอพร้อม นะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างตัวเลขเคลียร์ อ่า
และตอนนี้เงินที่เหลือทั้งหมดอีกล้านกว่าบาทเนี่ยก็ส่งคืนอาจารย์ชาติชกาจไปทั้งหมดแล้วนะครับ
ทีนี้ที่เนี่ยที่มาพูดอีกล้านกว่าบาทอะไรที่ทำ
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้กับผมกับพระรูปนี้นะฮะหรือกับผู้ชายคนนี้
วันที่ผมมาโพสต์แจงนะฮะว่าผมได้ไปทำอะไรมาบ้างที่โคราช
มีการไปแจกของให้เด็กที่นอนป่วยเกลือนกาดอยู่เอ้ยอย่างนี้ดิ
ไปแจกของให้เด็กที่นอนอยู่ในห้องพยาบาลสามสิบกว่าเตียงนะฮะในโรงพยาบาล
แล้วผมแจกขนมนมเนยให้กับเด็กทั้งโรงพยาบาลที่มานอนเฝ้าพ่อเฝ้าแม่อยู่วันนั้นเป็นร้อยร้อยคน นะฮะ อ่า
ทุกคนเข้ามาอนุโมทนาบุญสาธุกับผมนู่นนี่นั่นเป็นพันๆคน
ผู้ชายคนนี้นะฮะ เข้ามาคอมเมนต์ด่าทุกคนที่เข้ามาอนุโมทนากับผม

ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์บ้างตกนรกตกนรกบ้าง
เอาเอาหลักฐานมาโชว์เลยเอามาโชว์เลยไม่ต้องมีเอามาโชว์เดี๋ยวนี้เลย
กล่าวหาออกทีวีโดยไม่มีหลักฐาน เดี๋ยวเดี๋ยวให้พระครูแจกแจง มีมีมี มีมีก็เอามาสิอาตมายังเอามาเลยว่า
คือเป็นที่มาที่แจกแจงมีบิน อ่ามีบิน แล้วก็อีกล้านกว่า อ่า
จะบอกว่าสิ่งที่ทำให้รู้สึกมันมันเป็น
ที่มาของความขัดแย้งเนี่ยบทสนทนา ของผมกับพระไอ้กับผู้ชายคนนี้นะ
คือหลังจากที่เขาเข้ามาด่าทุกคนเป็นพันๆคอมเมนต์เนี่ย อ่า

เสีย ดูยังเห็นยังอ๋อเห็นแล้ว
เลยเข้าไปถามบอกเฮ้ยมึงเป็นไรก็ด่ากันตึ้งตึ้ง
อยู่ดีก็มาถึงมาบอกว่าผมโกงเงิน
ปุ๊บปุ๊บผมก็นั่งอ่านแล้วก็ไปคอมเมนต์เยอะแยะหมดเลยว่า
โรงพยาบาลด่านขุนทดทุกคนรู้หรือยัง
ว่าผอเขาไม่รับเครื่องที่เอาไปบริจาค
เพราะมันเป็นเงินบาปให้คุณไปเอาคืน อ่า

พรุ่งนี้ไปขึ้นโรงพักด้วย

ก็คือที่มามันมีคือที่ให้ลากยาวมา
เพราะว่ามันมาขมวดตรงนี้ได้ไหมคะ

บ้างเดี๋ยวอันนี้คุณห้ามแทรกนะห้ามแทรกดิฉันนะ

ผมอยากให้เขาใช้สมองเต็มที่เขาอยากจะทำ

คือพฤติกรรมนะฮะที่เขากระทำการสื่อสารทางสังคม

มันเป็นเขานิยามตัวเองนะว่า

แต่ว่าไปดูดวงเพื่อจะออกรถ
เขาอุปโลกตัวเองว่าเป็นคนชั่วที่อยากทำดี
อันนี้เขาเขา แสดงออกมาเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่ว่าเขาพูดมาใส่ร้ายอาตมา
ว่าอาตมาไปพูดด่าอย่างงู้นอย่างเงี้ยก็เอาสิคำด่ามาน่ะ
มันมันต้องเอาหลักฐาน พระครูขออนุญาตแทรกพระครูค่ะ

ก็เป็นการคอมเมนต์ในลักษณะ พูดบอกว่า
สิ่งที่คุณอนุโมทนาบุญที่เขาไปทำเนี่ย
มันเป็นการ อนุโมทนาบาปนะ
มันไม่ใช่บุญเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย
มันมีคดีความที่ทางชาวพุทธเขาไปแจ้งความว่า
มันมีเบื้องหลัง ของการ ทำผิดกฎหมายอยู่นะ
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ย
มันเป็นการเกี่ยวกับการทำลายพระพุทธศาสนา

มันไม่ถูกต้องเราก็อธิบายว่า
ให้เขาแสดงทัศนะความคิดเหตุผลที่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคือเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีการวิวาทะกันผ่านตัวอักษรใน เฟซบุ๊ก จริงหรือไม่

เราเห็นว่าเราเห็นว่าสังคมเนี่ยมีความเข้าใจผิดนะฮะ

ยกตัวอย่างว่าทำไมกระแสสังคมที่เขาปลุกเล้าให้ ภาพมันมีมูลค่าขึ้นมาเนี่ยเนี่ย
ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยพระอุลตร้าแมนเนี่ย

สังคมก็มีสามัญสำนึกอยู่ว่ามันไม่ถูกต้องใช่ไหม
อย่างเรื่องนี้เนี่ยที่อาตมาจะยกตัวอย่างเนี่ย
อย่าง พระพระ มหาภัยวันเนี่ย

คือภาพนี้เนี่ยภาพไม่ถูกต้อง

กรรมาธิการศาสนาเคยใช้งบประมาณเป็นร้อยล้าน
โฆษณาว่าพระพุทธรูปเนี่ยถ้าไปอยู่ในที่ไม่ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือว่า
คือโฆษณาใช้งบของรัฐเนี่ยโฆษณาว่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง

เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเรื่องนี้เนี่ยแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันก็มันก็เหมือนกันเนี่ย
ว่าเอาพระพุทธรูปไปตั้งอยู่บนอุลตราเมนได้ยังไง

เพราะว่าอธิบายให้เขาเข้าใจในเฟซบุ๊ค
กำลังจะถามว่าตกลงแล้วที่ค้างคาใจ
จนจะไปแจ้งความเขาคือเรื่องช่อกงล้านกว่าบาทนี้ใช่ไหมคะ

ทนายวรกรนั่งนั่งไปก่อนนะคะ

เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับอาจารย์ชาติกา
อีกคนนึงที่จะตอบว่าไอ้เงินล้านกว่าบาทนี้
เขาเอาไปทำอะไรสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเงินล้านกว่าบาทที่พูดถึงกันในเฟซบุ๊กนี่แหละค่ะ
ถึงเป็นที่มาสรุปแล้วที่คุณประกอบอธิบายมา
เป็นเงินของอาจารย์ชาติกาศวัยกวีนะคะ

สวัสดีครับผม
ค่ะเอาเลยค่ะตกลงเงินอีกเป็นล้านเนี่ยไปไหนคะอาจารย์
ให้คนอยากรู้ถามผมนะครับผม
ดิฉันอยากรู้แทนก็ได้ค่ะขอทราบหน่อย
ก็ไปทำอะไรแบบที่ผมอยากทำครับผม อ่า
จริงแล้วคือแบบมันก็งงว่าแบบประเทศก็มีเรื่องอื่นที่ น่าสนใจกว่านี้เยอะมาก
ที่มันเป็นประโยชน์มากเลยอะสนใจเรื่องนี้
คือผมก็งงว่ามันเป็นเงินที่ผมได้มาโดยชอบ

แต่ว่าผมก็ตั้งใจเอาไปทำสาธารณประโยชน์ในแบบของผม
แต่แค่ว่าแบบเราก็ไม่จำเป็นต้องเที่ยวประกาศว่าเราทำอะไร
เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมากอะไรอย่างนี้ครับผม
ไม่ได้อยากเป็นคนดังนะครับผมอยากจะอยากจะทำดีเงียบแล้ว อะไรอย่างนี้ครับ
อาจารย์เอาอย่างนี้ค่ะแต่ทีนี้อันนี้คือมันอาจจะเกี่ยวกับคุณประกอบ
ตรงที่คุณประกอบเอาจำนวนเงินไปเขียนในโซเชียลมีเดีย
ก็อาจจะทำให้อีกฝั่งเขาเข้าใจผิดแล้วก็คิดว่าเข้ารักษณะช่อกงประชาชน
บอกไว้ว่าจะทำอะไรแล้วไม่ทำอาจารย์ว่าไงคะ
คนที่คำว่าอีกฝั่งเนี่ยคือแบบอีกฝั่งหนึ่งที่ผมควรแคร์คือคือเจ้าของเงินอย่างเดียว
ซึ่งเขาไม่ได้ติดอะไรผมนะครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องแค่ของผมกับเขาครับ
คือถ้าเกิดคนอื่นจะมาเจ็บแค้นแทนผมกับเจ้าของเงินผมก็ห้ามไม่ได้ครับ
เห็นเป็นทั้งพระเป็นทั้งทนายกันเนี่ยถ้าเกิดว่ายังดับทุกข์ของตัวเองไม่ได้

อาจารย์ถ้าสมมุติเกิดเป็นขดงคดีขึ้นมาอาจารย์นี่มีความกังวลไหมคะ
ตั้งแต่ที่แบบเริ่มรู้เป็นข่าวนะคะ

ผมรู้สึกว่าแบบน่าจะทำอะไรที่มันมีสาระขึ้นกว่านี้ครับ
คือแบบเป็นพระก็ไม่น่ายุ่งเรื่องทางโลกครับ
ส่วนทนายก็น่าจะรู้ว่าแบบมันเป็นเรื่องของผมกับเจ้าของเงินเขาอะครับ

น่าจะมีเรื่องอื่นที่ทำให้ชีวิตเจริญกว่านี้เยอะครับ

เมื่อสักครู่นี้ในรายการในส่วนของเงินคุณประกอบ
คุณประกอบเอาบินเอาอะไรมาให้ดูเนี่ย
อาจารย์คิดว่าอาจารย์ต้องทำไหม?
อาจจะไม่ต้องใน รายการเราก็ได้แต่หมายถึงอาจารย์ต้อง แจกแจง ไหมไม่ ต้องครับคือ คือ
คือแบบนี้เลยดีกว่าผมว่าจริงแล้วตอนแรกก็อยากทำอะ
แต่พอมีอย่างนี้ขึ้นมานี่ก็อยากอยากไม่
อยากจะแบบอยากให้เขาดิ้นกันเหมือนกันนะครับ

ก็ปล่อยให้ดิ้นไปจะฟ้องจะอะไรผมก็แล้วแต่ละกันครับ ค่ะ
อาจารย์ ไม่โชว์ครับไม่โชว์ครับเรื่องส่วนตัวครับ

จริงแล้วถ้าคนที่อาจารย์จะอธิบายด้วยเนี่ย
ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นเจ้าของเงินที่ยอมจ่ายเงิน
เพื่อซื้อภาพนั้นจากอาจารย์เท่านั้นถูกไหมคะ ใช่แล้วซึ่งผมคุยกับเขาอยู่ตลอดเวลาครับผม ซึ่งซึ่งเจ้าตัวว่ายังไงบ้างคะเอาล่าสุดเลยเนี่ยพอมีคนบอกว่าฉ้อโกง เขาเขาได้รูปเขาก็ไม่สนใจแล้วครับผม คนสนใจกับเขาแทนเขาเยอะมากเลย งั้น
ขอเข้าไปในเรื่องส่วนตัวอาจารย์นิดเดียวนะ
ไหนมันเป็นข่าวแล้วตกลงว่าเงินจำนวนที่เหลือทั้งหมด
หลังจากที่คุณประกอบเอามารวมแล้วก็ไปไปทำสาธารณกุศลเนี่ยนะคะ
ในส่วนของอาจารย์เนี่ยตอนนี้หมดยังคะ
ยังไม่หมดครับยังยังมียังมีเหลืออยู่ที่ผมตั้งใจ
แล้วบางที่ต้องต้องใช้เวลาบางที่อยากไปหาเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีมีอยู่ครับ แล้วอาจารย์

อย่างเงี้ยครับจะจะมีสักบาทหรือสักจำนวนไหม
อาจารย์จะเก็บไว้ไม่ทำอย่างที่ว่าไม่ไม่ไปในส่วนของสาธารณะ
แต่จะเก็บไว้ใช้ของตัวเองจะทำอะไรก็แล้วแต่อาจารย์จะมีไหมคะ?
คำถามล่อเป้ามากเลยครับเป็นเรื่องของผมแล้วล่ะครับถ้าแบบนี้ครับผม
เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่คิดว่าตัวเองต้องชี้แจงกับใครเลย
จากเจ้าของเงินซึ่งเจ้าของเงินก็ไม่ได้ติดใจใด

ครับผมเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นเองครับผม
ค่ะอาจารย์สุดท้ายอาจารย์ว่าเนี่ยพอมันมาถึงจุดนี้แล้วอาจารย์อยากจะพูดอะไรคะ
ก็อย่าเดือดร้อนแทนคนอื่นเขาครับผม
แล้วก็เป็นพระก็ศึกษาธรรมหานิพพานส่วนทนายก็มีปัญหาอื่นของประเทศ
ตั้งเยอะตั้งแยะอย่ามาเรื่องแบบนี้เลยครับผม

ค่ะถือว่าจอมขวัญถามกันแล้วกันเนอะอาจารย์ค่ะ
ได้ครับคุณจอมขวัญครับทุกคนรักจอมขวัญมากเลยครับผม
อาจารย์ยังไงวันนี้อาจารย์อยู่ต่างจังหวัดกำลังจะกลับมาใช่ไหมคะ

ไม่งั้นคงได้พบกันในรายการแล้วยังไงขอบคุณอาจารย์นะคะ

ครับ ครับทั้งพาและทนายด้วยนะครับผม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพระครูค่ะ
มันไม่ได้เพราะเขาเป็นกลุ่มคนที่
นะครับเหยียบย่ำพระพุทธทำลายพระธรรมเหยียดหยามพระสงฆ์
ทั้งคำพูดคำจาเขาพูดมาได้ยังไงว่า

พระพุทธศาสนาไม่มีเฮียอะไรเลยนอกจากการปล่อยวาง
เขาพูดมาได้ยังไงรูปเป็นรูปปั้นที่มีรูปปั้นแล้วก็มีรูปหัวเป็นเฮีย
ก็บอกว่านี่คือรูปพระพุทธเจ้า

ท่อนนี้พระอาจารย์จะเอาตรงไหนไปสู้ว่าเป็นการช่อโกงคะ
ก็เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในข้อมูลที่เขาคุยกันเอง
ที่เขาบันทึกเรื่องราวของเขาเองว่า
การที่มาทำเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นอย่างไร

อาตมาก็ไปดูข้อมูลว่าเฮ้ยมันมันไม่ปกตินี่
แม้แต่คำว่าเอาพระเอาเอาพระไปเผาไฟ
เอากลับไปโคราชเพื่อจะไปเผาไฟทิ้ง
แล้วทางคุณประกอบนี้ไปออกทีวีบอกว่า
คำพูดนี้เป็นคำพูดของกลุ่มชาวพุทธห้าคน
ว่าจะเอาไล่ล่าเอาพระพุทธเอาเอาภาพไปเผาที่โคราช
แต่เป็นคำพูดของคุณแอ๊วเนี่ยคุณชาติชกาศเนี่ย
มันมีหลักฐานว่ามีการพูดคุยกัน
มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนแล้ว
แล้วการประมูลครั้งนี้เนี่ยมันประมูลโดยคุณปากร
แล้วเงินก็วิ่งเข้าคุณปกรณ์นะฮะฉะนั้น
ฉะนั้น เขาประกาศไว้ว่าเงินที่เหลือ เก้าสิบ
จะต้องเอาไปให้ทำบุญสาธารณะเต
วันนี้เขาก็แสดงเจตนารมณ์ว่า
ไม่จะเอาเงินไปใช้ส่วนตัว
มันก็ชัดเจนว่าคุณทำเรื่องนี้
เพื่อให้ภาพมันมีราคาขึ้นเพื่อให้มีเงินได้มากขึ้น
แล้วก็เป็นการไม่ทำเจตนารมณ์
ก็ให้คนหลงเชื่อให้หลง ผิดว่า ว่าคุณ จะบริจาค เพื่อสาธารณกุศลน่ะอ่า แต่ ทีนี้ ในในส่วน ใน

คือแต่ทีนี้คนคนนั้นคนเดียวเนี่ย
ถ้าเราฟังจากที่อาจารย์แอ๊ะบอก
ซึ่งเงินส่วนนั้นเป็นเงินของส่วนของอาจารย์แอ๊ะเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยนะคะ
คือเจ้าของเงินเขาไม่เดือดร้อนอันนี้ข้อแรก
ข้อที่สองต้องไปพิสูจน์ให้เห็นชัดก่อนไหมคะ
ว่าเงินมันถูกเอาไปทำอะไร
แล้วสามสมมุติเงินถูกเอาไปทำอย่างอื่นก็จริง

โกงเพราะกลับมาที่ข้อแรกเจ้าของเงินไม่เดือดร้อนค่ะพระอาจารย์

ทนายวรกรถ้ารู้อย่างนี้ตั้งแต่แรกทำไมตอนแรกไปช่อกงล่ะ อ้าวก็ เนี่ยข้อความเนี่ย
ล้านกว่าบาทอะ กูจะไว้เก็บไปแดกเหล้าอะไรเงี้ยข้อความเนี้ยที่ผม ไม่แต่
จริงแล้วเนี่ยนะคะดิฉันขอถามน้ำหนักน้ำหนักของเวลาที่จะเอาตั้งข้อกล่าวหาไปแจ้งความฟ้องร้องเป็นคดีกัน

แล้วถ้าคุณมาบอกอย่างนี้มันก็ผิดนะ
แต่เรายังไม่ได้ขอพิสูจน์หลักถงหลักฐานอะไรเลยนะคะ
ถ้าสมมุติเราเชื่อแค่ประโยคเดียวลองดู
โอเคก็คือกรณีอย่างนี้นะ
ก็ต้องรอว่าโอเคผู้เสียหายเขาเป็นยังไง
อันนั้นเพราะผู้เสียหายเขาจะไม่ได้ปรากฏตัวเลย
ว่าผมไม่เกี่ยวผมไม่ ติดใจ เดี๋ยว
เอางี้ถ้าสมมุติอย่างนี้ถามจบเลย
คือสรุปว่าคนที่จะเดือดร้อนที่จะทำให้
ไม่ว่าจะเป็นคุณประกอบหรืออาจารย์แอดชาติกาศเนี่ย
ช่อกงคือคนจ่ายเงินซื้อภาพใช่ไหม

ถ้าสองคนนี้ไม่เดือดร้อนยังไงก็ไม่เข้าช่อโก

ทำไมตอนท้ายจบหนังสั้นซะอย่างนี้คะ

เพราะว่า ถ้าโอเคเอาทางนี้พูด อะยังไงอะเดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อน พระอาจารย์ถ้าทางกฎหมายไม่เข้าแล้วก็คือจบไหมคะกองปราบพรุ่งนี้ไม่ต้องไปซ้ำแล้วไหมคะ
ไปเพราะว่าต้องการให้ตำรวจเขาพิสูจน์นะฮะ
เขาบอกว่าเขารวยเขาไม่สนใจหรอก
เงินแค่นี้มันเล็กน้อยสำหรับรายได้ของเขา
ก็ทำไมคุณไม่ประกาศว่า
เงินทั้งหมดเนี่ยจะไปทำสาธารณกุศลให้หมดนะครับเพราะว่า
เพราะว่าการที่คุณได้เงินมาครั้งนี้เนี่ย
เกิดมาจากการเยี่ยมย่ำยีพระพุทธ ทำลาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำลายศิลปะวัฒนธรรมที่ดีงามของชาติ
เอางี้งั้นขอนิดเดียวค่ะจริงต้องจบรายการแล้ว
คือยังไงพรุ่งนี้พระครูจะยังไปกองปราบ
แน่นอนต้องต้องไปเพื่อให้มีการพิสูจน์
งั้นเดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้ขออภัยขออภัยค่ะ
หมดเวลาของรายการอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวรายการจบก่อนค่ะ
หมดเวลาของรายการ นามัศกาลค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งสองท่านนะคะหมดเวลา
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปหมดเวลาของรายการอีกสักครู่ไทยรัฐนิวโชว์ค่ะสวัสดีค่ะ